หมาตัวนี้นะคะอยู่มันขึ้นไปย่องขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังคารถยนต์คันหนึ่ง
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ลงทำยังไงก็ไม่ยอมลงมา
ประหนึ่งว่าดูสิดูฉันแล้วดูทะเบียนรถคันนี้ของฉันด้วย

เนี่ยหน้าตาก็จิ้มลิ้มอะใครเห็นก็อมยิ้มไปตามๆกันอะซูมทะเบียนให้ดูก่อนเลยจ้ะ

เขาบอกนั่งสบายอกสบายใจเหลือเกินนะคะ

เชิดหน้ายิ้มแฉ่งอยู่บนรถหลังคารถทะเบียน
ตปตักทสถานห้าห้าศูนย์กทม.
ที่ไฟแดงถนนพระยาสัจจาบริเวณโรงเรียนชนราษฎรอำรุง
หรือว่าโรงเรียนชนชายนะคะที่อำเภอเมืองชนบุรี
ตำรวจก็ดีกู้ภัยก็ดีคุณดูสิ
เรียกก่อนแล้ว อะไร ก่อ แล้วให้อาหารเม็ดก็แล้วอะคุณ ไม่ ยอม ลง
ไม่ลงไม่เอาทำยังไงก็ไม่ยอมลง
คุณเชื่อไหมชั่วโมงกว่าไม่ยอมลงมาเลยนะ
ในที่สุดต้องตัดสินใจให้เจ้าของรถนะคะ
ขับรถกลับไปบริเวณหมู่บ้านที่หมาตัวนี้มันอาศัยอยู่

ในรถก็ขึ้นหลังคารถเจ้าของรถบอกว่าขับรถมารับลูก
แล้วสุนัขตัวนี้มันปีนขึ้นไปบนหลังคารถแล้วไม่ยอมลง
ตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจว่าถ้าขับไปนิดนึงอะ
หมามันอาจจะตกใจกลัวไงว่าอุ๊ยทำไมมันขยับไปขยับมา
มันคงจะลงแหละแต่เปล่าเลยจ้ะทำยังไงก็ไม่ยอมลง
เรียกกู้ภัยมาแล้วตำรวจมาแล้วก็ไม่ยอมลง
สุดท้ายต้องขับมันไปส่งแถวบ้านนะคะแถวบ้านมันนะคะ

ถึงยอมลงอะชาวบ้านหลายคนเล็งไว้เรียบร้อยแล้ว
ห้าห้าศูนย์จ้ะ นะครับ